สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ำนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะจากกรณีที่มีการทำร้ายนักศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ที่ผับดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีดาราหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยทำให้เกิดประเด็นดราม่ามากมายค่ะ
ล่าสุดหนึ่งในดาราสาวแต้วนัทพรออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว

ได้รับบาดเจ็บสาหัสและมีดาราหลายคนถูกเชื่อมโยงอยู่ในเหตุการณ์
รวมถึงนางเอกสาวแต้วณฐพร โดยแต้วได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังจากปากว่า
เธอได้เดินทางไปร่วมรับประทานอาหารจากคำเชิญชวนของอุ้มลักษณาจริง
โดยระหว่างอยู่ในร้านได้ชวนสาวมิวนิษฐาไปเข้าห้องน้ำ
ซึ่งก็มีคนมาคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้แต่เธอไม่ทราบว่าเป็นกาดของร้านหรือไม่
พร้อมอธิบายว่าไม่ได้มีการกันไม่ให้บุคคลอื่นเข้าห้องน้ำแต่อย่างใด
และยอมรับว่าขณะจะเดินทางกลับเห็นกลุ่มคนยืนมุงกันอยู่จริง
แต่ไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเพราะเธอไม่ได้สนใจค่ะ
นั่งอยู่ก็น่าจะใช้เวลาตั้งแต่เข้าร้านจนถึงกลับไปประมาณสัก
เกือบเกือบสองชั่วโมงอะค่ะสักพักนึง
เหมือนเราก็เห็นคนมุงกันอยู่
แต่ไม่ได้มีการแบบใช้คำพูดที่รุนแรงหรือว่าใช้กำลังอะไรกันเลย
แล้วก็มีคนที่โตก็เหมือนแบบโอเคงั้นเรากลับกันเถอะ
เพราะว่าไม่ใช่หนีอะไรด้วยแต่หมายถึงว่าเรานั่งกันอยู่นานแล้ว
เราก็ไม่ทราบว่ามีวัยรุ่นอะไรทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องมีงานที่ต้องรับผิดชอบไปถ่ายละครกันแต่เช้าอย่างนี้ค่ะ
เกิดเหตุการณ์นะตรงหน้าอย่างนี้ มันก็อาจจะรับรู้อะไรได้บ้างอะ
แต่ว่านี่เรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนนึงที่ไปทานข้าว
แล้วเราก็มีธุระต้องทำแล้วก็เหมือนกับไม่ใช่เรื่องของเราในความในพูดง่าย
เราก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไมแล้วเราก็ยังไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะไรที่มันจะต้องห้ามด้วยซ้ำ
เพราะเราก็แค่เขาเห็นคนยืนยืนยืนมุงอยู่อะไรอย่างเงี้ย เห็นบอกว่าเหมือนเขาจะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เชียงใหม่จะเรียกตัว
ได้ยินแต่ข่าวค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะในในเรื่องของแบบ
มาหาเราโดยตรงว่าคุณต้องไปชื่อนี้นามสกุลนี้ยังไม่มี

เคยเคยคุยตั้งแต่แรกแล้วค่ะตั้งแต่ ช่วงที่วันที่แบบเป็นข่าว

เราต้องมาเกี่ยวพันไปกับเรื่องนี้ด้วย